นี่ก็เกี่ยวกับต้นไม้เหมือนกันแต่ต้นไม้สิบเมตร
เฮ้ย สิบเมตรขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่นี่พี่เบิร์ตลองดูก่อน
แล้วรู้ไหมเขาเป็นอะไรเขาเป็นลม
เขาเป็นลมอยู่บนต้นไม้นั้นน่ะสิบเมตร
ต้นกระท้อนพี่ ใช่ใช่ โอ้ยลุงแดง อ๋อเหรอ
ลุงแดงเป็นลมหมดสติอยู่บนยอดต้นกระท้อน
ซึ่งใต้โคนต้นเนี่ยนะไปเจอกิ่งกระท้อนที่โดนตัดเอาไว้เพียบเลย
อันนี้เหตุการณ์เกิดที่ที่บ้านคลองน้ำเข็มนะคะที่อำเภอนายายอามของจันทบุรี
ลมแดดหรือเปล่าเนี่ยแดดเปรี้ยงขนาดนี้ แดดเปรี้ยงช่วงเที่ยงเลยดอม
ขึ้นไปตอนกลางวันแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำไงเอารถกระเช้าไปสิ
แล้วก็เอาเชือกมัดมัดตัวลุงแดงก่อนกลัวเดี๋ยวลุงแดงจะตกลงมา
แล้วประสานให้รถกระเช้ามารับตัวลุงแดงลงมา
ครึ่งชั่วโมงอยู่นะกว่าจะเอาตัวลุงแดงลงมาได้
แล้วก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกโอ้ ลุงแดงอะเหรอ
ลุงแดงแกเป็นคนอีสานนี่มาอยู่ที่ฝั่งตะวันออก
อยู่ที่จันทบุรีมารับจ้างทำงานในพื้นที่
เจ้าของที่เขาก็ลุงแดงฉันจ้างลุงหน่อยห้าร้อย

ลุงแกก็มาทำงานตั้งแต่เช้าแล้วแหละจนถึงเกือบเที่ยง
สงสัยคงแดดแรงแดดจัดแล้วก็เลยเป็นลมหมดสติอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่ยังดีนะเนี่ยที่อยู่บนยอดไม้คาอยู่ตรงนั้น
แล้วคาอยู่ตรงแบบมันเป็นกิ่งหน้าไม้พอดีค่ะ
ไม่งั้นนะถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วแบบร่วงลงมานะ

ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัย

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ก็หวัดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ครับ